หนูน้อยเด็กหญิงวัยเจ็ดเดือนนะคือ
น้องก็คงจะคลานไปอะ
ค่ะแล้วมือไปจับสายไฟของพัดลมที่บ้าน
ไฟดูดเสียชีวิตนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักในตะบน
โคกสบ้าอำเภอนายงจังหวัดตรังนะฮะ
เด็กหญิงวัยเจ็ดเดือนนะครับตอนที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งไปถึงเนี่ย
น้องก็นอนแน่นิ่งไปแล้วอยู่ข้างพัดลมที่บ้าน
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าช่วยไม่ทันน้องเสียชีวิตนะครับ
น้องชื่อน้องชินจังนะฮะเป็นฝาแฝดนะครับเป็นแฝดน้องนะมีแฝดพี่อีกคนนึง
พอทราบข่าวเราก็เลยไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องชินจังหน่อยนะฮะ
ที่วัดพยอมงามนะครับ ตอนนี้รับศพลูกสาวมาบำเพ็ญกุศลที่นี่
ซึ่งล่าสุดวันนี้ฝังไปแล้วนะครับนี่คุณแม่นะฮะ
บอกศพลูกสาวฝังไปแล้วนะครับคุณพ่อกับคุณแม่ก็ยังโศกเศร้าอยู่นะครับ
แม่บอกว่า ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องชินจังมีลูกห้าคนนะฮะ

ก็คือน้องชินจังที่เป็นแฝดน้องมีแฝดพี่คือหมูอ้วน

แม่บอกว่าปกติชินจังนี่ร่าเริงนะน่ารักพัฒนาการเร็วมาก
นะฮะอ่าเดี๋ยวดูนี่น้องชินจังเห็นไหม
เด็กผู้หญิงนี่ฮะน่ารักเชียว
เดือนกำลังเนี่ยคลานลุกอย่างนี้เลยนะ
วันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้
แม่เพิ่งพาชินจังแล้วก็หมูอ้วนไปอาบน้ำ

ระหว่างนั้นเนี่ยแม่พาหมูอ้วน
แล้วก็วางชินจังไว้ก่อนอ่า
พอหันกลับมาอีกทีเอ้าชินจังคานไป
คลานไปแล้วไปจับปลั๊กไฟของพัดลม

ถูกไฟช็อตเสียชีวิตเลยนะฮะ
คุณพ่อบอกว่าตอนเกิดเหตุพ่อก็นอนอยู่แถวนั้นนะครับ

ตอนที่แฟนเนี่ยอุ้มลูกมาวางเอาไว้
ทีนี้พอช่วงที่มือลูกไปถูกสายไฟของพัดลม
ไม่รู้ว่าไปถูกตอนไหนอะไรยังไงนะ
แต่พ่อเนี่ยรู้สึกแบบเหมือนมีไฟเนี่ยมาโดนตัวพ่อด้วย

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยลูกเนี่ยไปกำสายไฟอยู่นะ
ก็รีบคว้าลูกออกมา
แต่ตอนนั้นลูกเนี่ยลูกเนี่ยชักไปแล้วไม่รู้สึกตัวแน่นิ่งไปแล้ว ค่ะ มันจักไหนแล้วมันจะ ลบจะลบเลยมันเตือนมาถึงผมกันแล้วมันมันมันกี้ผมไง มันแต่ผม นี่มันดูแล้วกว่าชอบมันอยู่เลยมันเปรียบมาผมกันเลย มัน ไม่เวี่ยงเดี๋ยวนี้ เปรียบ จับโยนจริงจังใช่ไหม อ่าโยนเด็กไหม
อยู่ปกติ มันเจ็บเจ็บลักเลย เจ็บลักอยู่ถึงการโต๊ะก็ฝ่ายจัด
คือพอไปดูที่ร่างของน้องชินจังนะคะ
เขาบอกว่าที่มือข้างซ้ายเนี่ยมีแผลค่ะ

คือแม่น้องบอกว่าปกติถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ถ้ารู้ว่าถูกไฟช็อตเนี่ยจะปล่อยมือ

คือเหมือนพอแตะแล้วช็อตไปแล้วมันทำให้น้องตกใจน้องก็เลยยิ่งกำแน่น
กลายเป็นกรรมไม่ปล่อยเลยนะคะ

นายพิทูลบอกว่าคือมันก็เก่าแล้วแหละ
ปกติก็จะพยายามระมัดระวังตลอดไม่ให้ลูกเล่นพัดลม
แต่คิดว่ามันคงจะมีรอยรั่วตรงสายไฟค่ะ
หลังเกิดเหตุเขาบอกเขาเขารับเหตุการณ์นี้ไม่ได้นะ

เขาบอกว่าในฐานะพ่ออยากฝากครอบครัวอื่นด้วยว่า
อะไรที่มันเริ่มเก่าแล้วที่มันเป็นเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้
เอาไปทิ้งเถอะทิ้งเลยนะ

อย่าให้คลาดสายตาแม้แต่วินาทีเดียว
เพราะอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง

เพราะเนี่ยเขาบอกเขาคลาดสายตาแค่เป็นหลักวินาที
แต่เขาต้องสูญเสียชินจังไปทั้งชีวิตเลยค่ะ